ส่วนเรื่องของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับ
กำลังระบาดตอนนี้อยู่ที่เมืองอูฮันประเทศจีนนะครับ
ล่าสุดมีสองทีมจากไทยเดินทางไปก็คือ
บุรีรำไปแข่ง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก ใช่ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งทีมคือชมบุรีนะครับ
เก็บตัวฝึกซ้อมเตรียมทีมในการเล่นไทยลีก
ก็มีข่าวมาแล้วนะครับว่าชมบุรีเนี่ย
สุดท้ายแมชพิเศษที่ทีมชมบุรีจะไปเตะเนี่ย
ทางฝ่ายจัดที่จีนเขายกเลิกไปก่อนนะครับ
เพราะว่าเกรงเรื่องของความไม่ปลอดภัยนะครับ
โดยทีมชมบุรีก็เดินทางไปอยู่ที่จีน สองถึงสาม วันนะครับ

คือมั่นใจนะครับว่าเรื่องของความปลอดภัยที่นั่นเนี่ย

กเจลล้างมือกันไปแล้วก็เอาผ้านะครับ

รายการเหมือยโจฮักก้าชายนิสนิวเยีย
ที่เคยไปเตะกันอยู่แล้วเป็นประจำนะครับ
ที่จะเตะกันวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้ามกราคมเนี่ย
เขามีการประชุมกันก่อนที่ทั้งสามทีมนะครับที่เข้าร่วม
จะลงความเห็นให้ยกเลิกโทรนาเมนต์นี้ครับ
โดยฝ่ายจัดก็มองถึงเรื่องความปลอดภัย
ของทั้งนักกีฬาแฟนบอลด้วยที่จะเข้าไปชมนะครับ
ซึ่งทางชนบุรีก็จะมีการเปลี่ยนไฟล์นะครับ
เดินทางกลับไทยในวันนี้ทันทีครับ

แต่ว่าจะแข่งแบบปิดนะครับไม่ให้แฟนบอลเข้าสนาม
คือถ้าคนเยอะเนี่ยเราก็ดูแลกัน ลำบากนะครับเตะ กันเองแล้วก็เล่นกันเองนี่แหละครับ ใช่ ค่ะเออ ใช่ครับ
จริงเนี่ยทางนี้ยังไม่ได้เตะที่ที่จีนนะครับ
ซึ่งบอลหญิงของเราเนี่ยก็ไปอุ่นเครื่องอยู่ที่พม่า
ทีมสาวไทยเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้โปรแกรมวางไว้ที่อู่ฮั่น
ซึ่งเป็นเมืองหลักเลยนะครับที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา
ก็เปลี่ยนไปเตะที่หนานจริงแต่ล่าสุดเนี่ยนะครับ
คือดูแล้วการแพร่กระจายเชื้อเนี่ยดูแล้วยังไม่มีทีท่าจะดีขึ้นนะครับ
ก็เลยกลายว่า เอ เอฟ ซี ย้ายสังเวียนอีกครั้งนะครับโดยครั้งนี้เนี่ยสรุปแล้วนะครับ
ย้ายไปที่เมืองซิดนี่ออสเตรเลียตอนแรกเนี่ยมีไทยกับออสเตรเลีย
จะได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพนะครับจะแข่งขันที่ออสเตรเลียเนี่ย สามถึงเก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ในกลุ่มนี้นอกจากไทยนะครับกับออสเตรเลียก็มีจีนแล้วก็ไต้หวันนะครับ
โดยที่เอเชียนั้นจะคัดเอาสองทีมไปเล่นโอลิมปิกรอบสุดท้ายต่อไปครับ
ย้ายไปซิดนีย์ออสเตรเลียก็เบาใจหน่อยนะครับ